บ่อนวิ่งคือเราก็รู้กันว่ามันคือบ่อนที่เปิดไปเรื่อย
แต่บ่อนวิ่งอันนี้วิ่งของจริง
และจะวิ่งหลังเขาว่าหยุดนี่ตำรวจ

เมียผมสิ นั่งลง เอาไปทุกคนทุกคน
เอาแล้ว เอาแล้ว ไหนบอก หยุดไงหยุดไง เออ อ่า

คือเวลาที่รถใครผ่านเข้าผ่านออก
จะไม่มีใครสนใจเพราะทุกคนโฟกัสอยู่ไง
ไม่ได้สนใจแต่พอได้ยินเสียงบอกว่า

ทุกคนวิ่งกันหมดเลยแตกกระเจิดกระเจิง

นี่ พี่พี่ทำอะไรอะ โอ้โหลงน้ำไปแล้ว
ผัดกับข้าวอยู่ พี่ ลงมา อ๋อ

เออเก็บผักตบมาทำอาหารเหรอ?

ข้ออ้างที่แบบว่าบางทีมันก็ไม่ได้สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่

ใช่นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มนักพนันได้ยี่สิบเอ็ดคน
ไก่ชนตัวผู้สองตัวสังเวียนหนึ่งชุดนาฬิกาหนึ่งเรือนละครั้งหนึ่ง

รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ห้าสิบกว่าคันค่ะ
คือคนเขาร้องเรียนมาไงว่ามีบ่อนวิ่งมารอบเปิดตรงนี้
อยู่ที่ท้ายทุ่งนาตำบลตองปิดอำเภอน้ำเกลี้ยง
ที่ศรีสะเกดเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยจับกลุ่มแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
หรือว่าครั้งหน้าที่จะมาล้อมจับล้อมจับบ่อนเนี่ย
ควรจะค่อยมาไหมไม่ต้องตะโกนก็ได้

ไม่ได้ ตามท้องเรื่องมันเป็นงั้น เออ อ๋อ